เบรกนี้มาติดตามประเด็นข่าวสารทางด้านการเมืองกันบ้างนะคะ
ไปดูความคืบหน้าในการร่างรัฐธรรมนูล
ซึ่งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลก็มีการพิจารณาลงรายมาตรานอกสถานที่กันอย่างต่อเนื่องนะคะ
เอาล่ะ ตอนนี้พิจารณาไปกว่า สองร้อยหกสิบ มาตราแล้วงวดเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ
สำหรับว่าที่รัฐธรรมนูญฉบับที่ ยี่สิบ ของประเทศไทยยังเหลืออีกมาตราไหนบ้าง
ติดตามได้จากคุณนำโชคบุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเชิญค่ะ

ทีวีนั้นก็มีการเกาะติดคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญมาตลอดหนึ่งสัปดาห์นะครับ
และในวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการพิจารณาแล้ว
ในวันนี้นั้นกรทจะทบทวนเนื้อหาสาระสำคัญทั้งหมดนะครับ
ก่อนที่เราจะเห็นร่างฉบับสมบูรณ์อีกครั้ง
การประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนอกสถานที่จังหวัดเพชรบุรี
วันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะครับและเป็นวันสุดท้าย ของการพิจารณานะครับ
พิจารณาเสร็จสิ้นไปแล้ว สิบสาม หมวด สองร้อยหกสิบเอ็ด มาตราด้วยกัน
วันนี้จะเป็นการทบทวนเนื้อหาทั้งหมดนะครับ
ซึ่งนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรทนั้น
ให้กรรมการทุกคนนั้นไปสรุปเนื้อหาภาพรวมว่ามีเนื้อหาใดที่ต้องปรับแก้หรือไม่
ส่วนบทเฉพาะการนั้นก็อาจจะนำกลับไปพิจารณาต่อที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ขณะที่การพิจารณาในหมวดว่าด้วยของศาล
เมื่อวานนี้กรทนั้นกำหนดให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากตัวบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ
โดยนำมาตราเจ็ดเดิมไปไว้ในหมวดของศาลรัฐธรรมนูญ
เมื่อเกิดวิกฤตบ้านเมืองก็ให้สารรัฐธรรมนูญนั้นทำหน้าที่ชี้ขาดนะครับ

ถ้าตัวบทกฎหมายนั้นไม่ชัดเจนก็ให้ตีความจากเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูล
หากทั้งกฎหมายและก็เจตนารมณ์นั้นไม่ชัดเจนอีกก็ให้ตัดสินตามประเพณีการปกครอง
ที่เราเขียนไว้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราจะพยายามหาจุดสุดท้ายให้มันไปให้ได้

คนช่องทางที่จะมาหาสารรัฐธรรมนูญเราก็เปิดกว้างขึ้น แล้วก็ถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวกับองค์กรอะไรเนี่ยองค์กรนั้นเขาก็มา ไม่ต้องทะเลาะกันเขาสงสัยมาได้เลย คือคือคือเปิดให้มันกว้างขึ้น
แต่ก่อนนี้มันเขียนว่าเมื่อเกิดข้อโต้แย้งกันในระหว่างอำนาจของคนนู้นคนนี้
แล้วพอมันไม่โต้แย้งหรอกมันเลยไม่รู้จะไปยังไง

บางคนพวกนักวิชาการทางลำนูนก็บอกโอ้ยอย่างนี้แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็ทำงานแย่
ในหมวดบททั่วไปบทพระมหากษัตริย์และหมวดในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญคุณสมบัติของ
ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืององค์กรอิสระและเมื่อรัฐสภาเห็นชอบนะครับ
แล้วต้องนำไปทำประชามติก่อนนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
แต่ในการแก้ไขนั้นนะครับห้ามไม่ให้มีการแก้ไขเพื่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับว่าจะกระทำไม่ได้นะครับ
ส่วนหมวดที่ว่าด้วยองค์กรอิสระนั้นกรทนั้นก็มีมาตรการใหม่
โดยให้สำนักงาน ตำรวจให้สำนักงานคณะกรรมการปปชนะครับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
ที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศ
ในวันนี้นะครับกรทนั้นก็จะมีการแถลงภาพรวมทั้งหมดในเวลา สิบ นาฬิกานะครับ
โดยจะเป็นการชี้แจงและก็แถลงถึงภาพรวมถ้าเกิดขึ้นทั้งเจ็ดวันตลอดทั้งเจ็ดวันที่ผ่านมาครับ
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ